อาจจะมีความหลอนมีความหวาดภาวะได้

ขับรถกระบะจากพื้นที่นครศรีธรรมราช
มาเนี่ยจะข้ามจังหวัดชุมพรอยู่แล้ว
หอนขนาดไหนจะไปหาพี่แพนเค้กที่กรุงเทพฮะ
ภารกิจของเจ้าหน้าที่คราวนี้ก็ร้อนกันทุกฝ่าย
นี่คือปฏิบัติการจุดสุดท้ายเอาฟังเสียงบรรยากาศ
เรามาจากไหนอะน้องนี่ มาแต่นครเฮ้ยแล้วผ่านด่านมาได้ไงอะ ไม่มีด่านเลย
ไม่มีได้เลยมีทุกด่านเลย

ตำรวจภูทรสวีจังหวัดชุมพร
คุยกันอย่างนี้ครึ่งชั่วโมงกว่านะฮะ
ว่าเจ้านุ่มคนดังกล่าวที่มีอาการป่วย
จะเปิดประตูล็อกออกมาจะเปิดล็อก
แล้วลงออกมาให้เจ้าหน้าที่จับไม้จับมือควบคุมตัว

ตำรวจภูทรสวีเลยเล่าตั้งแต่ตอนต้น

ตอนต้นคือจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่มาว่ามีคนแหกด่านเจ้าหน้าที่
และสุดท้ายก็แหกด่านจากนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นรถกระบะทะเบียนนหนูขอไข่

แหกด่านจากนครมาที่สุราธานี

รับรองว่าอาจจะเกิดอันตรายบนท้องถนนได้
เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องขอกำลังเสริม

เป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อฮะ

มาขับประกบรถคันนี้

ทำให้ยางทั้งสี่เส้นแบนลงไป
นี่คือคนที่มาให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับ

หนุ่มคนนี้ท่านรองสารวัตร

เพราะว่าต้นทางนครศรีธรรมราชเขาแจ้งไว้

ไอ้หนุ่มคนนี้เขาอยากจะไปหาพี่แพนเค้ก
เขาคลั่งไคร้และรักชอบดาราคนนี้มากฮะ
จึงอยากจะไปเจอหน้าที่หน้าบ้านของแพนเค้ก

ได้ฟังจากท่านรองสารวัตรครับ
จากเจอผู้ป่วยผู้ป่วยลงมา
เพื่อไปหาแพนเค้กดาราคนสวย
เป็นเป็นดาราในฝันใจหรือเปล่า

นี่ท่านรองสารวัตรเป็นคนอธิบายเองเลยนะฮะ

มาจากนพิตำนครศรีธรรมราชผ่านสุราธานี
มาจนมุมอยู่ที่จังหวัดชุมพร

มีโอกาสจะได้ไปถึงบ้านพี่แพนเค้กเหลือหลายจริง

ว่ามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือไม่ครับ